อีกสักที่หนึ่งที่จังหวัดพยาว ปลุกคุณนุกกี้ช่างภาพในสตูหน่อย ค่ะ
ตื่นแล้วก็ตามกันมา ช่วยหน่อยช่วยนับหน่อย
ที่วัดสรรช้างหินตำบลดอกคำใต้อำเภอดอกคำใต้
จังหวัดพยาวไปกันนะที่พยาวเนี่ย
ฝูงพึ่งหลวง บินหนีออกมาจากป่าฮะมาสร้างรังที่ตรงนี้ที่หน้าซุ้มวิหารสามรัง
เขาบอกว่ามากันมากมายหลายรังอยู่เหมือนกันนะ แล้วทำรังตรงเนี้ยโอ้โห ค่ะ
อยู่เป็นอนานิคมไปเลย ใหญ่มาก
แล้วแต่ละรังเนี่ยมีความกว้างสัก ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร ยาวประมาณสักหนึ่งเมตรถึงเมตรครึ่ง
ฝูงพึ่งเหล่านี้เขาบอกว่าไม่เคยทำร้ายใครเป็นพึ่งที่ใจดี
มาขอแค่หลบร้อนเท่านั้นเองหนีร้อนมาพึ่งเย็น
ก็หวังว่าวัดวาอารามจะเป็นที่พึ่งพาและก็เจอสาธุชนที่เขามา
มากราบไหว้บูชาและเชื่อว่าจะให้โชค เขาว่าอย่างนั้นเลยนะ นี่
เขาบอกว่าเพิ่งเย็นแปลว่าเมื่อก่อนร้อน อะไร
อ้าวก็คุณบอกหนีร้อนมาพึ่งเย็น หนีร้อนมาพึ่งเย็น
ก็คือเพิ่งเย็นคือแปลว่าแต่ก่อนร้อน เอ้า เขาบอกว่าเพิ่งร้อนหนีร้อนมาเพิ่งเย็น
ก็ใช่ไงก็ตอนนี้เย็นแต่ก่อนร้อน ไม่ใช่แล้วไม่ใช่เรื่องของอุณหภูมิ
เรื่องของพึ่งน้อยพึ่งน้อยตัวนิด เรื่องของน้องบีน้องพึ่ง
เออ อ๋อน้องบีไง ใช่ไหม
มั่วตัวไปหมด พูดแค่นี้ก็เข้าใจแล้ว

นุกกี้พยาวเขาดูอยู่ตื่นหรือยังนุกกี้

น้องบีไงกล่าวหานุ๊กกี้เขาเขาไม่ได้ลาม

พึ่งเนี่ยหนีร้อนไปทำรังในวัดเพื่อความร่มเย็น
ซึ่งก็ไม่ทำร้ายใครนะแต่เขาก็เชื่อว่าจะมาให้โชคให้ลาบ

แล้วแต่ละกันว่ากันไปแต่ก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ